คุณผู้ชมล่ะครับมีอาการเดียวคล้ายกันกับผมไหมฮะ
จะลืมอะไรก็ลืมได้นะแต่ขออย่างเดียวถ้าบ้านเดียวกันอย่าลืมคนในบ้าน
เหตุการณ์นี้บ้านเกือบแตกเพราะผัวลืมเมียฮะ
แล้วคือปล่อยให้เมียอยู่คนเดียวแบบเดียวดายแบบนี้

คือเขาแวะฉี่ข้างทาง
แล้วหลังจากนั้นฝ่ายชายก็ไปฉี่ฝ่ายหญิงก็ไปยิงกระต่ายเหมือนกันครับ

พี่เมียพี่ยังไม่ขึ้นรถเลย

ใช่แล้วครับแล้วมืดก็มืดน่ากลัวนะ เนี่ย โอ้โฮ
เธอต้องเดินไกลไปโอ้โหสิบยี่สิบกิโลครับ
เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากคุณตำรวจที่โรงพัก
ผู้หญิงคนนี้แหมพูดแล้วมันเจ็บในใจแทน
ดิฉันก็เข้าใจสะเทือนใจนะเนี่ย

นั่งคนเดียวเหงามองออกไปที่หน้าต่างครับ

จะกลับมารับฉันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยลุ้นมากครับ

ถูกปล่อยทิ้งไว้ถนนสาย สามศูนย์สี่ ครับ

พื้นเพทั้งเธอและแฟนเป็นคนมหาสารคาม
มาทำงานที่ระยองช่วงนี้จะปีใหม่บริษัทหยุด
ก็กลับบ้านกันชวนขับรถกลับบ้าน
กลับบ้านไปที่มหาสารคามออกจากระยองครับ
ออกมาตอนตีสามมาถึงเส้นสามศูนย์
ก่อนถึงโรงพักกบินบุรีที่เธอต้องมานั่งรอผัวอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะ

ขอยิงกระต่ายริมทางก่อนแล้วกันนะปวดฉี่พูดง่าย

แล้วเป็นผู้หญิงมันเข้าตรงริมทางมันไม่สะดวกเลย
แต่แฟนเธอไม่สนนะจอดเลยแล้วก็ลงไปฉี่เลยครับ
เธอก็ลงด้วยต่างคนต่างไปทำธุระส่วนตัว
ทีนี้พอแฟนเธอขึ้นมาบนรถเสร็จแล้วขับไปเลย
โดยที่คงเข้าใจว่าเธอขึ้นมาแล้ว

แล้วคิดดูนะโทรศัพท์เธอไม่ได้อยู่ติดตัวนะอยู่บนรถ

เพราะว่าถ้าเกิดเราลงจากรถส่วนมากบางทีเราก็ไม่ได้หยิบโทรศัพท์ลงเนอะแป๊บเดียว
แล้วเธอจำเบอร์โทรแฟนเธอไม่ได้นะครับ

มืดก็มืดคุณคิดดูช่วงประมาณตีสามตีสี่

ก็เลยตัดสินใจเดินตามถนนไปเรื่อย
แล้วถามชาวบ้านเอาว่าโรงพักกบินบุรีอยู่ไหน
จะไปหาตำรวจขอความช่วยเหลือ

เธอกะไว้แล้วนะคือถ้าเกิดว่าได้เงินเนี่ย
กดลองโทรเข้ามือถือของเธอเพราะเธอจำเบอร์มือถือเธอได้

ปรากฏว่าพอได้เงินปั๊บพอเจอโทรศัพท์ปุ๊บ
กดโทรเข้าเบอร์ของเธอ ไม่มีใครรับฮะ

ไม่มีใครรับสายครับนี่นะฮะ

กะว่าไม่รู้จะพูดคำไหนดี

ดิฉันกลัวจะไม่พูดแต่อย่างอื่นไป

เธอมีของมีค่าเป็นสร้อยทองติดอยู่

สุดท้ายครับสามีตัวดีรับสายแล้วครับ

รับสายแล้วพอรู้ว่าอ้าวนี่ลืมเมียเหรอเนี่ย

แล้วคือที่ไม่รับสายเพราะเข้าใจว่าเมียเนี่ย

เขาก็ไม่อยากเอื้อมไปรับมัวแต่มองทางไง
แล้วพี่ขับถึงไหนแล้วเนี่ยโคราช
ไปโคราช แล้ว ไป โคราชแล้ว

ทีมข่าวก็เลยอาสาพาพี่ผู้หญิงไปส่งครับ

รถย้อนกลับมาครึ่งทางเราไปส่งอีกครึ่งทาง

คุณบุญถมก็คือสามีของ

จับมายืนคู่กันและสัมภาษณ์คู่เลย
ยังไง ลองฟังแล้วกันครับ
ขอโทษ ยอมรับผิด ลืมจริงๆ อ่าพี่ผู้หญิงอยากจะพูดอะไรกับแฟน ผมนึกว่า
นอนอยู่ข้างหลัง อยากจะพูดอะไร ไม่พูดเลยนะ อย่ามาทะเลาะกันนะ กลับบ้าน
ปีใหม่นี้ เอาไว้ถึงบ้านก่อน อ่าเอาไว้ถึงบ้านก่อน

แล้วหัวใจคนที่นั่งอยู่บนรถแล้วขับรถไป

ขอให้พี่รักกันนานครับ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะ
ฝ่ายชายเขาบอกว่าโอ้โหกระหืดกระหอบมาเลย
เขารู้สึกผิดและขอโทษจริง ค่ะ

แล้วนอนหลับอยู่บริเวณเบาะหลัง

ที่สำคัญหนูขอให้พี่รักษาสุขภาพจากนี้ด้วย